แพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ห้า
เป็นประธานในการเปิดคลินิกผู้ป่วยนอกโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
ที่โรงพยาบาลนครปฐมศูนย์วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
โดยเป็นความร่วมมือระหว่างทางจังหวัด โรงพยาบาลนครปฐมและสสจนครปฐม
ได้รับการสนับสนุนจากหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
ให้ใช้บริเวณข้างอุโบสถวัดเปิดคลินิกในวัดแห่งแรกของประเทศไทย
สำหรับคลินิกของโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมที่เปิดขึ้นภายในวัดไผลล้อม
ประชาชนสามารถเข้ามาใช้บริการเจาะเลือดตรวจเลือดและเชื่อมระบบทั้งหมด
ระหว่างศูนย์บริการที่วัดไผลล้อมกับโรงพยาบาลนครปฐม
เป็นศูนย์เบ็ดเสร็จในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและความ

เชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีการขยายไปยังจังหวัดอื่นๆ โดยใช้วัดไผ่ล้อมแห่งนี้เป็นต้นแบบ